คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ความน่ารักของบ้านคุณริต้ากันบ้าง
คุณแม่เขาเนี่ยสวยอยู่แล้วริต้าเจนเซ่นของเรานะคะ
แต่นี่เราจะมาเฉลยว่าทำไมพี่ริต้าถึงบอกว่าน้องกวินนี่นะ
ขนาดนั้นเลยไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เด็กวัยประมาณนี้นะเขาอาจจะลื้อของลงของเล่น
แต่นี่น้องกวินจัดทุกระเบียบโอ้โหต้องเข้ากันเป๊ะนี่แหละค่ะ
ความเจ้าระเบียบกับเรื่องการรักษาความสะอาด
นี่คือคำจำกัดความว่าน้องกวินลูกพ่อกร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
บ้านอื่นอาจจะต้องแบบคุณพ่อคุณแม่ตามเก็บของเล่นลูกใช่ไหม
แต่คุณลูกบ้านนี้เล่นเอง เรียงเป็นระเบียบ
เอกชื่นใจมากแม่ลิต้าบอกว่าชื่นใจที่สุดเลยค่ะ

น้องกวินนี่นะเขาชอบอยู่กับผู้ใหญ่

อันนี้แม่ริต้าบอกว่าขออนุญาตเคลมเป็นลูกตัวเอง
แต่ถ้าเรื่องขี้อ้อนเนี่ยมาทั้งแม่เลย
ฟิลแบบว่าหวานน่ารักเนี่ยจุ๊บคุณปู่นะคะ
น้องกวินได้แม่ริต้าไปเต็ม

ช่วงหลังพี่ริต้าออกงานเกี่ยวกับแม่และเด็กบ่อยใช่ไหม

ก็เข้าใจคำว่าเสียสละมากขึ้น
ก็เลยอยากจะสอนให้ลูกเป็นคนดีมีน้ำใจด้วย

ริต้านี่นะดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเลย

เอาอะไรมาบริจาคทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย

เอาไปฟังเสียงคุณแม่นางฟ้าลิต้าหน่อยค่ะ

แล้วเขาต้องรักในสิ่งของที่เขามี
เขาเป็นคนเจ้าระเบียบมาก

แต่ว่าน่าจะได้คุณกรมากกว่า

เพราะว่ารถทุกคันเขาสมมุติเขามีรถ

รถเล็กเขาต้องเลี้ยงให้ตรงเป๊ะเลย

อันนี้ต้องว่าเขาได้มาจากข้างใน
นี่ ความเป็นระบงเป็นระเบียบต่างมีการเคลมเกิด

เรื่องทางสายอ้อนคุณแม่ขอเคลมเอง
แต่ใดคือคุณพ่อคุณแม่ออกมาเป็นน้องกวินกลมกล่อมที่สุดแล้ว
ใช่แล้วค่ะความมีระเบียบเป็นรากฐานของทุกอย่าง
ใช่ค่ะเนี่ยพี่เอลิเซียพี่ซันนี่เอลิเซียชมมาว่าน้องกวินน่ารัก
พี่บอมก็บอกว่าน้องน่ารักนะคะ